แล้วขับระวังจะได้หลับไปยาวนะ
ดูอุบัติเหตุนี้หน่อยค่ะล้อชี้ฟ้าเลยค่ะ

เมาแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
สภาพรถหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ตำรวจสพเสม็ดแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรม
ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนเมื่อกี้

แล้วเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำบนถนนสุขุมวิทย
ก่อนจะถึงทางต่างระดับห้วยกะปิ

รถนี้เขาบอกเป็นรถเบลลี่คุณ

สภาพเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้

โอ้โหเมื่อกี้คือดูไม่ออกนะว่าเป็น รถด้วย ดูไม่ ออก

นี่ค่ะก็ช่วยเหลือคนขับรถมาก่อน
นางสาวระพีพันธ์นิรมิตอายุสามสิบสี่ปี

หน้าก็มีแผลได้รับบาดเจ็บตามลำตัว
แล้วพอขึ้นมาได้มาพิงอยู่ตรงราวกั้นตรงถนนแบบนี้เนี่ยนะ
เธอก็เดินไม่ตรงทรงตัวไม่อยู่เพราะว่าเมาค่ะ
เท่าที่ถามเธอบอกว่าเธอไปดื่ม

นี่กำลังจะกลับบ้านที่บางแสนนะ
ขับมาถึงตรงทางต่างระดับห้วยกะปิ
รถเสียหลักแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ดูจังหวะตรงนี้หน่อยนะคะบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
นั่งมาคนเดียว ไม่ไม่ได้นั่งคนเดียวขับมาคนเดียว เคยกินที่ไหนมาครับ ที่ฝั่ง พี่มีติดโรงพยาบาลไหนไหม พี่มีติด

มีประกันมีอะไรไหม
โอ้ ย โอ้ ยเห็นไหมฮะ
จะนั่งจะนั่งโอ้โหยังจะร่วงลงมาแบบนี้นะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามถามมีสิทธิ์รักษาโรงพยาบาลไหนหรือเปล่า
นะฮะ นี่ต้องเอาตัวไปโรงพยาบาลก่อนไปรักษาก่อนนะ

จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ